มาติดตามข่าวนี้กันต่อดีกว่านะคะ
อยากจะถามคุณผู้ชมค่ะว่ายังจำน้องทีคายูได้หรือเปล่าคะ

ตอนนี้นะคะน้องโตเป็นนุ่มแล้วนะคะอายุสิบสองปีแล้ว
แล้วก็ทั้งหล่อทั้งเรียนเก่งค่ะ
แล้วก็ความหล่อแบบนี้แหละค่ะทำให้น้องคว้าพรีเซนเตอร์ไปแล้วนะคะ
คุณแม่แอนนี่นะคะเปิดใจนะคะว่าน้องทีคายุเนี่ย
ชอบเรื่องกราฟิกมากเลยนะคะ
ภาษาอังกฤษเนี่ยก็ดีนะคะระดับที่คว้ารางวัลมาได้แล้วนะคะ
แล้วก็ด้วยความที่หน้าตาดีเนี่ยเขาก็แบบว่าเสน่ห์เสน่ห์มาแรงตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
มีสาวเนี่ยส่งจดหมายนะคะมาบอกรักนะคะ
แต่ว่าคุณแม่เนี่ยคุณแม่แอนนี่บอกว่าไม่ว่านะคะ

ส่วนเรื่องอนาคตนะคะถ้าน้องอยากจะเข้าวงการเนี่ย
คุณแม่ก็โอเคนะคะแต่ว่าสาวแอนนี่บอกว่าไม่ได้เลี้ยงลูกแบบว่าให้เป็นดารานะคะ
อยากให้เขาทำในสิ่งที่ชอบมากกว่านะคะ
แต่อย่างเดียวเลยนะคะที่น้องทีคายุขอเนี่ยคือ
ห้ามไม่ให้คุณแม่มีแฟนเด็ดขาดเลยค่ะ
ไม่ได้คิดว่าจะต้องแบบปั้นลูกมาให้เป็นดาราค่ะ
ให้เป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็นให้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ
แล้วก็เขาอยากมีอาชีพอะไรเขาอยากรักใครเขาอยากอยู่ในเวย์ไหนแอนโอเคหมด
มีสาวในห้องมาชอบอยู่ คือน่ารักมากเลยเหมือนแฟนฉันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาก็จะมีแบบเขียนจดหมายน้อยใส่กระเป๋ามาให้แอนก็แอบอ่าน

ทำไมเธอไม่รักฉันเลยเธอไม่มองฉันเลยอะไรอย่างนี้
แต่น้องทีเขายังแบบมีความเป็นเด็กค่อนข้างสูง
เพราะว่าอยู่กับแม่สองคนเขาก็จะค่อนข้างติดแม่
เขาบอกว่าเขายังไม่มีแฟนหรอกเขาไม่มีแฟนหรอก
อย่ามีแฟนให้เห็นนะอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าเขาไม่มีแฟนหรอกเนี่ยเขาจะอยู่กับแม่สองคน
ไม่อนุญาตค่ะเขาบอกเขาบอกแอนแล้วว่า
อย่าให้รู้อย่าให้ผมรู้นะว่ามีอะไรอย่างนี้
คืออาจจะด้วยวัยด้วยเพราะเขาสิบสองอะเนาะ
ปหกเขาก็จะห่วงแม่ อ่า โอ้ย

เคยได้สัมภาษณ์คุณแอนนี่กับน้องพี่คายุนะ

และอีกอย่างหนึ่งนะตอบเหมือนเราเลยตอนเด็ก

แล้วตอนนี้ล่ะคะ ตอนนี้ล่ะตอนนี้ กันไม่ทั่วแล้วค่ะ